วันนี้ค่ะศรีสะเกดนครหลวงโปรโมชั่นนักชกขวัญใจชาวไทย
ที่เพิ่งจะกระชากเข็มขัดแชมป์โลกในรุ่น หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์จากสภามวยโลก
เดินทางกลับมาถึงประเทศไทยแล้วค่ะ
บรรยากาศการต้อนรับจะอบอุ่นขนาดไหนนะคะ
ติดตามได้จากรายงานของคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อ
รายงานสดมาจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิค่ะ
ศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นเดินทางถึงประเทศไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ
บรรยากาศในขณะนี้สดครับที่ท่ากัศยานสุวรรณภูมินะครับ
เป็นบรรยากาศการต้อนรับการกลับมาของเจ้าแหลมศรีสะเกดนะครับ
หรือว่าในชื่อจริงก็คือวิศักดิ์สินวังเอกครับ
หลังจากสามารถเอาชนะโรมันกอนซาเลสนักชกชาวนิการากัว
ที่ไร้พ่ายนะครับคว้าแชมป์โลกมาครองได้สำเร็จ
กลายเป็นคนไทยคนที่สี่ครับที่เดินทางไปชนะ
ในสังเวียนของสหรัฐอเมริกานะครับ

ครับทางด้านขวาของศรีสะเกด
ที่ได้ขึ้นมาถ่ายภาพร่วมกัน
พร้อมกับคุณพ่อเจียมศักดิ์นะครับ

ตั้งแต่เวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ

มีหยดน้ำตาจากใบหน้าของศรีสะเกด

ก่อนที่จะโผล่เข้ากอดคุณพ่อและคุณแม่นะครับ
ซึ่งคุณพ่อและคุณแม่ได้เตรียมอาหาร

หนูนาย่างแกงขี้เหล็กจิ้งหรีดและมะม่วงเขียวเสวยนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐมีโอกาสพูดคุยกับคุณพ่อและคุณแม่ของศรีสะเกด
ก่อนที่พิธีการจะเริ่มขึ้นครับเราไปฟังเสียงกันครับ
ดีใจที่สุดเลย ไม่ใช่ว่าดีใจเฉพาะพ่อนะ
ดีใจ ทั่วทั้งประเทศเอาพูดง่ายๆทั้งทั้งโลกนะที่เขา

บอกว่าลูกเก่งมาก

ดีที่สุดแม่ภูมิใจมากค่ะ

ก็ มาที่เมืองไทย พ่อแม่ภูมิใจ
ขณะที่พัชรีวัลกัณหานะครับแฟนสาวของศรีสะเกด

ก็เปิดเผยว่าที่ผ่านมาศรีสะเกดไม่เคยยอมแพ้

ช่วงที่ประทับใจก็คือช่วงที่นั่งรถไฟ

ทำให้ทั้งคู่ต้องแอบขึ้นรถไฟมาเรื่อย
พนักงานตรวจตัวมาจนถึงกรุงเทพมหานครครับ
ในวันนี้ภูมิใจแทนพี่แหลมที่คว้าความฝันสำเร็จครับ
มีเสียงสัมภาษณ์ก่อนพิธีการจะเริ่มขึ้น
ของคุณพัชรีวัลให้คุณผู้ชมได้ฟังกันครับ
สารแกที่สุดช่วงที่เสียแชมป์มา
แล้วก็ก่อนที่จะเป็นแชมป์โลกอย่างนี้ค่ะ
แกแบบตั้งใจมากซ้อมมวยแกเป็นคนตั้งใจอะค่ะ

วางแผนชีวิตเหรอคะก็เก็บตังค์ก่อนนะคะ

เงี้ยดีกว่าค่ะ วางแผนกี่ปีครับแต่งงาน
แต่งงานเหรอ รอรอรอพี่แหลมก่อนรอพ่อรอแม่ก่อนว่าจะจะว่ายังไงอย่างเงี้ย
ส่วนทางเทศบาลตำบลแต้อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษบ้านเกิดของศรีสะเกษนะครับ
ได้เตรียมการจัดงานเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่ในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนี้ครับ
โดยจะพูดคุยกับทางค่ายมวยเพื่อขอช่วงเวลาซึ่งยึดประเพณีท้องถิ่นของอำเภอ
ตรงกับงานวิศวะสงกรานซึ่งเป็นงานประจำปี
และจะมีการแห่รอบจังหวัดศรีสะเกษเพื่อฉลองชัยชนะในครั้งนี้ครับ
และล่าสุดนะครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองได้รับการเปิดเผย
จากพลตำรวจเอกโกวิท ภักดีภูมิรองประธานอันดับหนึ่งสภามวยโลก
ว่าพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีได้เชิญศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่น
พร้อมด้วยนางกอบการวัฒนวรางกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
เข้าพบที่ทำเนียบรัฐบาลในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนี้ครับ ถือว่าบรรยากาศเป็นไปอย่างอบอุ่นใน
มีแฟนมวยมารอต้อนรับเป็นจำนวนมากนะครับซึ่งหลังจากนี้ครับแฟนข่าวกีฬาทางไทยรัฐทีวี
ก็สามารถติดตามบรรยากาศการต้อนรับทางด้านของศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นได้

รวมไปถึงช่วงข่าวของไทยรัฐทีวี

รายงานจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิครับ